เขาบอกว่ามีร้านที่เขาจัดแน่นจัดเต็มเรื่องของผัก
ผักเยอะมากกองเรียงรายเต็มไปหมด
ไปร้านนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเอามายองเนสไปด้วยคุณจะได้กินสลัดผัก ไม่ต้อง แต่ไม่ต้อง เพราะว่าทานขนมจีน

ร้านโคตรขนมจีนไม่ได้หยาบคายมันเป็นชื่อร้านจริง
เพราะฉะนั้นไปติดตามความอร่อยกันเลย
ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีร้านโคตระเด็ด
กับร้านโคตรขนมจีน
แต่เฮ้ย ไหนมีแต่ผักละเนี่ย
สรุปนี่มันร้านขายผักหรือร้านขายขนมจีนกันแน่ล่ะครับ
รับผักไหมคะเนี่ยผักอร่อยอร่อยสั่งมาจากนอกผักชีลาวนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณจะรับผักคุณต้องสั่งขนมจีนฉันจานละสามสิบ
มีลูกชิ้นสี่สิบมีไข่สี่สิบนะคะ
อร่อยอร่อยดูผักสิคะมาจากเมืองนอกนะคะผักชีลาว
แหมเล่นมุกแบบนี้เนี่ยแล้วจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับ
แม่ค้าหน้าตาแซ่บสุดสวงทะลวงถึงไส้ช่างผู้ช่างจาคนนี้เนี่ย
คือพี่ติ๊กเจ้าของร้านโคตรขนมจีนที่เขาร่ำลือกันนักหนาถึงความอร่อยมานานกว่าสามสิบปี
ทีเด็ดของร้านนี้นอกจากขนมจีนเขาว่ากันว่าอยู่ที่สารพัดผักกว่ายี่สิบชนิดนี่แหละครับ
ตอนต้นเราขายแค่แค่เล็กๆน้อยๆ ก็ขยายมาเรื่อยๆ
ไอ้เรื่องผักนี่มันเยอะตลอดนะ เพราะว่าฉันฉันชอบเป็นคนกินผักเยอะๆ
ฉันก็ซื้อ ห่วงหมดเลย ฉันซื้อฉันชอบซื้อฉันฉันชอบซื้อนะ
ให้คนกินนะฉันมีความสุข
ผักทุกอย่างที่พี่ติ๊กซื้อมาการันตีความสดปลอดสารพิษ
ที่สำคัญบางชนิดยังเป็นสมุนไพรบางชนิดก็หาทานยากอีกด้วยนะครับ
มันมีของแปลกอยู่หลายชนิดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ตามบ้านนะ
คนเท่าคนแก่เขาก็จะเอามาส่งฉันเนี่ยนะ
เหมือนกับชมจันทร์ขมิ้นขาวอย่างเงี้ยบัวสวรรค์
ยอดทะแยงธรรมดานี่จะไม่มี

แต่ผักทุกอย่างนี้ที่ฉันให้เขากินเนี่ย

เรื่องแบบนี้ฉันต้องตอบเธอได้หมด
อะไหนขอลองทดสอบหน่อยสิครับ
ขมิ้นขาวก็พวกเลอเหม็นเปรี้ยวพวกข้างในพวกอะไรเนี่ย

นางแพรวะถ้าเกิดสำหรับผู้ชายเราจะกินดีนะยะ
มันแก้เหน็บชาอะไรของในตู้มึงชา

นางแพรวถ้าเกิดว่าเป็นกระเทยนะมันจะเรียกอี
เจ๊วันนี้อีนางเพลวมีหรือเปล่า
ยอดทะแยง มันแก้ไอ้นี่เลย

เส้นโลหิตมันกินแล้วมันจะออกปากออกจมูกเลย
มันจะเป็นไอ้เนี่ยทำให้

ใช่แล้วแล้วก็ไขมัน
เรียกว่ามากินขนมจีนของร้านพี่ติ๊ก

สมุนไพรที่พี่ติ๊กเลือกสรรมาให้แบบไม่อั้นอีกด้วยล่ะครับ
สุดยอดไปเลย
ผักโคตรเยอะซึ่งแบบไม่หวงผักคือ

พัก พัก

เขาบอกว่าปลอดสาร

ร้านนี้บริการดีอร่อยได้มาก
เพอร์เฟคมากเลย

สำหรับใครที่มาจากต่างจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานหรือใต้

เพราะร้านโคตรขนมจีนของพี่ติ๊ก
เขามีน้ำยาให้เลือกมากมายครบสี่ภาค

ขนมจีนน้ำเงี้ยวสำหรับคนภาคเหนือ
ขนมจีนน้ำปลาร้าสำหรับคนภาคอีสาน
และขนมจีนน้ำยาปักใต้สำหรับคนภาคใต้
อกจากนั้นยังมีแกงเขียวหวานและแกงพะแนงอีกด้วยนะครับ
แต่ที่เขาบอกว่าเด็ดสุดต้องนี่เลย
ขนมจีนหอยดอง
ทุกเมนูสนุนราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเท่านั้น
น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
พี่ติ๊กครับไม่ทราบว่าร้านเปิดกี่โมงล่ะครับเนี่ย

หกโมง ฮะ บ่ายสองโมงเก็บ ถึง เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง

งถึงบ่ายอุ้ยแป๊บเดียวเองนี่แสดงว่าหมดเร็ว เลยนะเนี่ย เก็บ

เพราะอะไร คน จีนเหรอ ไม่
ใช่ตรงนี้สงสารคนกินมันร้อน
มันร้อนมันร้อน เออเคล็ดลับแค่นี้แหละเออ

สำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่
อยากจะมาลองทานขนมจีนโดนพร้อมผักสด
มาเลยครับที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ร้านอยู่ติดกำแพงสถานีตำรวจภูทรราชบุรี

ขายของให้เต็มที่เลยครับพี่ติ๊กครับ
ร้านโคตรขนมจีนขอเชิญทุกคนเลยนะคะ
ที่ที่ชอบกินผัก

เจ๊ติ๊กน่ารักจังเลย

ถ้าถือมายองเนสไปก็กินเป็นสลัดได้เลย
แต่ว่าจริงขนมจีนน้ำยาเขามีหลายแบบอยู่แล้วไง
คือมันน่าอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องไปถืออะไรไปหรอกนะ
ไปแต่ตัวก็กลับมาพุงกลาง
พุงกางแน่แล้วไปเจอแต่ละผักแล้วบอกเลยโอ้โห
ผักได้เยอะจริงบางผักเห็นแล้วต้องฮือฮาเลยนะ

โหแล้วพา

ผักนี่กินแล้วเดินตัวตรงไม่ได้เลยนะ

นึกอยู่มีผังเอียงไหมในโลกนี้